คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
เหล่าเซียนนักธุรกิจถึงเส้นทางธุรกิจจากวันแรก
สำหรับธุรกิจที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ถือว่าเป็นธุรกิจที่เปิดกิจการมา
ยาวนานมากนะครับ แปดสิบหก ปี จากโรงงานเล็กๆหลังบ้านสู่การขยายธุรกิจที่สามารถส่งสินค้าไปขายได้ทั่วประเทศ
ด้วยแนวคิดแล้วก็ด้วยสายตาอันเฉียบคมนะครับของทายาทรุ่นที่ สาม
ที่มองเห็นโอกาสและจุดแข็งของสินค้าที่จริงๆมีมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษนะครับ
มาปรับปรุงพัฒนาจนทำให้สินค้าเนี่ยเป็นที่รู้จักแล้วก็ประสบความสำเร็จได้แบบในทุกวันนี้
และวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกับเขากันครับ กับคุณสิริชัย เบญจพรเลิศ กรรมการบริหารบริษัทโง่เจงง้วนจำกัดครับ
แต่ถ้าพูดถึงชื่อบริษัทเนี่ยอาจจะไม่ได้คุ้นหูกับคุณผู้ฟังสักเท่าไหร่

ว่าธุรกิจของโง่เจ๊งง้วนตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าเอาชื่อที่ผู้บริโภคส่วนใหญ่รู้จัก
ก็แน่นอนว่าจะเป็นในรูปแบบของน้ำเต้าหู้
ผสมฟองเต้าหู้ในแบรนด์ของฟองฟอง
นะครับ อ่าก็คือฟองฟองที่ขายอยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไป

ราคาเป็นยังไงครับสำหรับการขายตอนนี้
มีกี่รุ่นมีกี่แบบมียังไงบ้างครับ

ก็คือเริ่มตั้งแต่ไซส์เอ่อสองร้อยห้าสิบ

จะมีราคาตั้งแต่ สองร้อยหกสิบ เนี่ย
จำหน่ายอยู่ที่ ยี่สิบ บาท ถ้า

แล้วก็สูตรที่มีฟองเต้าหู้สูตรไม่มีน้ำตาลเนี่ย

แล้วก็ตัวที่ขายดีเลยก็จะเป็นตัวไซส์ สามร้อยห้าสิบ
จะมี สอง สูตรก็คือสูตรหวานน้อย

ไซส์ผู้ประกอบการก็จะมี สอง ไซส์คือ หนึ่ง ลิตรกับ สอง ลิตร
มีสูตรไม่มีน้ำตาลแล้วก็สูตรดั้งเดิม
อันนี้จำหน่ายอยู่ที่ราคา หกสิบเก้า บาท
พูดถึงการที่ธุรกิจเนี่ยเปิดมายาวนานนะครับ

เหมือนกับเรามาเป็นทายาทรุ่นต่อรุ่นรุ่นต่อรุ่น

ที่พ่อแม่หรือบรรพบุรุษอาม่าอากงส่งต่อมา

ใช่ครับถูกต้องครับคำว่าเด็กๆเนี่ย

เมื่อก่อนเนี่ยเวลาหลังจากกระบวนการผลิตเสร็จ
ต้องมีการล้าง อันนั้นคือของเล่นของผม

เอามา มาโยนเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ

ก็คือเติบโตแล้วก็เกิดมาพร้อมกับฟองเต้าหู้เลย ครับผม

ขายฟองเต้าหู้อย่างเดียว

ทราบมาว่าจริงๆเนี่ยคุณเบนก็มีความคิด
ที่อยากจะเปลี่ยนแนวธุรกิจ

จริงๆอะด้วยความที่เราเห็นมาตลอดชีวิตใช่ไหมครับ

แล้วเราก็มีความฝันของเราว่าเราอะอยากจะ

เรา ก็เลยื ไปเรียนในสาขาโรงแรม อ ม

ในต่างประเทศ แต่ในขณะที่เพื่อนๆ
ในสาขาเดียวกันเนี่ยฝึกงานในประเทศทั้งหมด

เราอยากมีไลฟ์สไตล์ที่เป็นแบบนั้น
ตื่นขึ้นมาก็ได้พักผ่อนอยู่ในโรงแรมของเรา

เป็นจุดหนึ่งที่เราอะปักธงไว้ละ
แต่สิ่งที่เรารับปากกับอาม่าไว้

บอกว่าหรือเป็นลูกชายคนโตของกิจการ
หรือต้องกลับมาสืบทอดกิจการ

ผมก็รับปากกับอาม่าไปเพราะว่า
อาม่าเองเนี่ยก็อายุเยอะแล้ว

ใช่ครับ แต่ในที่สุดก็กลับมาตรงที่
แบบคำพูดที่สัญญากับอาม่า

ครับมาถึงฟองเต้าหู้ที่มาใส่ขวดแบบ
นี้ระหว่างนั้นก็คือเรา
ก็อยู่กับฟองเต้าหู้แล้วก็ทำฟองเต้า

ศาสตร์จีนหรือว่าเทศกาลกิน
เจเท่านั้น มันเลยทำให้เราเนี่ย
มีปัญหาเรื่อง overstock ช่วงแรก
นะครับที่เริ่มทำเริ่มพัฒนา
สินค้าเป็นยังไงครับในช่วงนั้น

หาแล้วก็เริ่มคิดจะมาทำตัวน้ำ

อะไรก็ตามที่คนสามารถบริโภคได้

ที่เป็นน้ำเต้าหู้รถเข็น เราก็เลย

ประมาณ เจ็ดถึงสิบ บาท มีแปะก๊วยมี

จบการโรงแรมจบการโรงแรม

อุปสรรคอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเวลา
ราะว่า เราไปประชาสัมพันธ์แล้ว ม

ให้เราเองเนี่ยประสบปัญหา
กับการที่ต้องส่งในเวลาตีห้าถึง

ความว่าเราต้องมีโลจิสติกที่ครอบคลุม

ได้มีครอบคลุมถึงขนาดนั้น ก็เลย อ๋อ

ละกันก็เปลี่ยนชื่อจากฮองเฮา

เราก็เลยมาบรรจุในขวดที่เป็น

เข้าไปด้วยจำหน่ายในราคา สิบสอง บาท อื

จบการโรงแรมจบการโรงแรม

เบญจพรเนี่ยแหละแล้วก็เอาเบญจพรเนี่ยแหละ
ไปไปขายตามคนรู้จักให้ชิมสิ่งที่
เราเห็นก็คือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย

จะทำให้สินค้าอยู่ได้นานขึ้น

จากเบญจพรเป็นฟองฟองมันเป็น

จะชอบ เปลี่ยน จากสติกเกอร์เป็นฟิล์มอืม

ดาเป็นขวดใสที่สา
จบการโรงแรมจบการโรงแรม

ใช่ไหมครับ เราก็หันมาจับกลุ่มตลาดที่เป็นออฟฟิศ

อันนี้ก็เลยเป็นการต่อยอด

มาเป็นฟองฟองก็คือ เปลี่ยนbranding ใหม่ ใช่ ครับ

ที่ทำให้ฟองฟองเนี่ยขยายลูกค้า
มากขึ้นเพิ่มฐานการผลิตแล้วก็เพิ่ม
ตลาดมากขึ้นบ้างครับ ก็ตอนนั้นก็
ก็จะเริ่มมีร้านค้า สุขภาพครับ
เข้ามาติดต่อ เริ่มเอาไปจำหน่ายในร้าน

สุขภาพถือว่าเติบโตอย่างโอ้เยอะ
มากๆ มันก็เลยเป็นจุดที่ว่าถ้าคุณเปิด

ติดต่ออยากจะเอาไปจำหน่ายในห้าง

ได้เข้าไปในห้างสรรพสินค้าแรก และหลั
หลังจากนั้นเป็นยังไงต่อครับ ก็เริ่มมี

มอนฟาร์ม เป็นเดอะมอลล์ นะครับอันเนี้ยครับ อื ม

ของฟองฟองเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโด

ไหร่ครับ ก็จากสมัยเมื่อก่อนเริ่มต้
ที่ เจ็ดร้อย ขวด เป็น หนึ่งพันห้าร้อย ขวด เป็น ห้าพัน ข
แล้วก็ scale up ขึ้นมาเป็นหมื่นถึงสองหมื่น
วดต่อวัน โอ้โหต้องเตรียมตัวยังไง

โชคดีครับที่เรา เราเล็งเห็น
ว่าโอกาสที่เราจะ scale up เนี่ยเรา

รุ่นอากงแล้วที่เรา อ๋อ
มีความสนิทชิดเชื้อกับธนาคารกรุงเทพ

จากธนาคารกรุงเทพเพื่อจะมาต่อยอ อืม
ดในการ scale up ในครั้งนั้น
มีในช่วงที่ขายดีมาก
จนสินค้าไม่พอไหมฮะ

ด้วยความที่เราเองครับก็ไม่ได้มีประ

จะขยายขนาดนั้นก็คิดว่า
หยุดไปช่วงระยะเวลาหนึ่งก็น่า

ถานการณ์ยังไงครับ ก็หลัง

เนี่ยเราก็มีการทำเรื่อง Product

S K U ที่เพิ่มขึ้นมาหลังจากนั้น
ครับ ก็ทำให้เราเนี่ยค่อยๆกลับมาตีตื้
นกับคู่แข่งมากขึ้น น่า อืม

จุดที่เราก่อนที่จะหยุดก็คือเกิด

ครับแผนธุรกิจต่อไปวางไว้ยังไง
บ้างครับคุณเบนซ์ครับ ก็ณปัจ

ละปี สองถึงสาม ตัว แต่ธุรกิจ

เนี่ยคือธุรกิจที่ผลิตฟองเต้า

ที่เราผลิตแต่แห้ง แต่ปัจจุบันเนี่ยเราได้

อื ม ในรูปแบบที่ เป็นฟรี
แบบ ไอ คิว เอฟ อ่า คือทำให้มันแช่ ครับ
เยือกแข็งแล้วเป็นชิ้นเดียว คือง่าย อา

โมเดลเนี้ยมาใช้แล้วก็

Up ในช่วงแรกๆมาแล้วรอบหนึ่ง
ช่วงนี้เนื่องจากมีการขยาย

จบการโรงแรมจบการโรงแรม
ก็ตัวที่เป็นฟองด้วย มีการเตรียมตัว ครับ

ว่าถ้าความต้องการของลูกค้า

ไปเป็นที่ ยี่สิบ กว่าตันต่อเดือน
ให้ได้ ภายในสิ้น ปีนี้แล้วก็ อ๋อ

ทุนที่สนับสนุนที่ทางธนาคารเนี่ย
หยิบยื่นให้แล้วทางธนาคารกรุงเทพ

ใช่ครับ ถูกต้องก็คือในส่วนของกา

ธุรกิจที่เติบโตอย่างมั่นคง

ที่ผ่าน มาตลอดเวลาเลยทำให้เราเนี่ย อืม

ความรู้ที่สามารถนำมาประยุกต์
ใช้กับองค์กร พอตอนเนี้ยเติบโตมา

ครับ อ๋อแน่นอนครับต้องบอกว่าอันนี้เป็นความ

จะไป expo ในที่ต่างๆ เพราะฉะนั้น

กำลังจะไปเปิดและทดลองดู
ว่าความพร้อมของธุรกิจมีมากน้อยแค่ไหน
ครับสุดท้ายนะครับอยากให้คุณเบ้น
ช่วยแชร์เคล็ดลับของการเป็นธุรกิจ
ที่เติบโตนะครับหรือ เอส เอ็ม อี Scale Up ได้

กับคุณผู้ฟังหน่อยครับ เอ่อสิ่งสิ่งส

จะเป็นลักษณะใช้ประสบการณ์ในการตัดสิน
ใจใน เรื่องที่มันเกิดขึ้นต่างๆ แต่ ครับ

ใช้เทรนด์บวกกับประสบการณ์จนทำ ครับ

มากขึ้น เราทำสินค้าอืม
มาเราต้องมั่นใจจริงๆก่อนที่
จะออกเราจะลงทุนอะไรก็ตาม ครับ
เราต้องมีออเดอร์ก่อน เราต้อง

เจ็บตัว เพราะเรามีอะไรที่มันรองรับ

คือเราต้องให้ทีมงานของเรา

โตกับไปกับเรา การมีส่วนร่วม
ของพนักงาน ทำให้เราเองเนี่ย

ฝ่ายบริหารที่เข้มแข็ง เรามี
มีทีมงานที่พร้อมจะ support เราให้

ก็ไม่ทิ้งพนักงาน เราไม่เคย อืม

ยว ไม่ลดเงินเดือนพนักงานด้วย อันนี้คือ
จุดหนึ่งที่ผมมองว่าเราเติบโตได้และ

ที่พยายามทำสินค้าที่เป็นธรรม

คิดว่าเราทำให้ครอบครัวของเรา
กินแบบไหน เราก็จะทำแบบ

เช่นเดียวกัน ครับ อ๋อ สุดยอดจริงๆนะ

พูดคุยที่สนุกมากนะครับ แล้วก็เรียกได้
ว่าได้ทั้งความรู้ได้ทั้งแนว
คิดนะครับในการทำธุรกิจที่
ผ่านประสบการณ์ของบริษัทที่เปิด

นะครับ กับบริษัทโง่เจงง้วน

ก็คือคุณเบนซ์เนี่ยไม่เคยหยุดคิด

ก็เห็นคุณค่าในสิ่งที่ครอบครัวมีอยู่
นะครับแล้วก็นำมาต่อยอดรวมถึงขยาย
ไลน์ผลิตนะครับจนทำให้สินค้า
นะครับเป็นที่รู้จักมากขึ้นเรื่อยๆ
แล้วก็สามารถกระจายสินค้า
จากหนึ่งนะครับไปสองจากสองไปสาม

ชั้นนำที่เราเห็นกันแทบ
จะทุกวันแล้วก็ได้ชิมได้กินกันแบบ

ลูกค้าด้วยนะครับ อันนี้ถือว่าวันนี้ได้ครับ

จะเป็นบ้านที่มีธุรกิจ

จะทำต่อ อันนี้ถือว่าเป็นการ

รู้สึกเลยว่าโอ้โหคิดภาพถึงเพื่อน

ที่ปูมาให้อยู่แล้ว แต่ตัวเองไม่
ชอบ แล้วก็ทำให้ธุรกิจนั้นอยู่
ดีกลายเป็นยกให้กับอีกบ้านหนึ่งไป
สรุปบ้านนั้นโตมากเลยนะตอนนี้
นี่ผมคิดแทนเลยนะ โอ้โหจ

แล้วก็ขอให้ธุรกิจ scale up ไปเรื่อยๆ

ทั่วประเทศแล้ว ขอให้ไปได้แบบเต็มๆ
ทั่วโลกเลยนะครับ เพราะว่าสินค้าคุณดี

นี้นะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่

ใน อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้ผม

ครับ สวัสดีครับผม คุณกำลังฟัง
ไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่

By ธนาคารกรุงเทพ